อะไรไปครับสิริ ก็ช่วงนี้หลิงงานหนักเสียเหลือเกินนี่คะ

อ้าวงานหนักดีกว่าไม่มีงานทำเด้อ แต่สิริจะใช่คนที่เกิดสามวันนี้หรือเปล่า

แต่ไม่เป็นไรหมอมีมีทริคที่จะบอกให้สิรินะ
วันเสาร์ค่ะ ลิเกิดวันเสาร์
ใช่เลยโดนใจฉันเลย

ว่าหาสีชมพูตุ่นๆนะครับมาใส่เลย
เพราะว่าสีชมพูสีแห่งธาตุไฟในเลขศาสตร์สากลนะครับ
ถ้าหากใส่ในสีชมพูตุ่นๆในช่วงนี้นะครับ
บอกเลยนะครับว่าจะทำให้ผู้ใหญ่นั้น
สนับสนุนและมีการอุปถัมภ์มากกว่าเดิมครับ
แฟนหลีก็หนักนะคะหมอ เขาเกิดวันอังคาร แฟนเกิดวันอังคารใช่ไหมครับ

จะทำให้การงานต่างๆนั้น

ให้หาสีขาวหรือสีแดงนะครับ

สีแห่งธาตุไฟตรงนั้นนะครับจะเสริมนะครับทำให้คุณนั้นมีความกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้น
ทำงานได้ดีมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ งานออกมาจะถูกใจทั้งลูกค้าและเจ้านายมากขึ้นด้วยครับ